เหตุสลดที่เกิดขึ้นนะคะ คุณผู้ชมเกิดเหตุเนี่ยเมื่อวานตอนเช้าครับครับ
คือคุณยายอายุเยอะแล้วค่ะจะเจ็ดสิบปีแล้วก็ออกไปเดินเก็บขยะ
แต่ทีนี้คุณยายก็คงไปสะดุดนะคะแล้วสภาพที่คุณยายเสียชีวิตคือนอนคว่ำหน้า
แล้วศีรษะคือจมน้ำที่มันเป็นน้ำอยู่ในท่อค่ะ
น้ำมันสูงด้วยนะคะทีนี้สามีของคุณยายไปเจอ
เห็นคุณยายเนี่ยหูตัวเย็นแล้วอะสามีร้องไห้ใหญ่เลยเนี่ย

คือภาพสลดยิ่งกว่าเลยตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเนี่ย
คุณตาอยู่กับศพแบบนี้
ค่ะ แล้วก็ข่าวนี้ค่ะเมื่อวานที่มีการแชร์กันมีการนำเสนอกัน
เขาก็จะเรียกข่าวว่าเป็นข่าวคุณยายตกท่อเสียชีวิตนะคะ
ภาพนี้หลายคนเห็นแล้วก็สะเทือนใจเหลือเกิน
คุณตาร้องไห้เมื่อเห็นศพภรรยาคู่ชีวิตประสบอุบัติเหตุ
บริเวณท่อระบายน้ำในหมู่บ้านสวนเก้าแสนที่ซอยแปด
แยกซอยบางปลา ยี่สิบแปด ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ตำรวจภูทรบางพลีพร้อมด้วยมูลนิธิร่วมกตัญญู
ไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุค่ะ
ก็ไปพบคุณยายคือคุณยายวาสนาหันสกุลอายุ หกสิบเก้า ปี เสียชีวิต
ส่วนคุณตาอายุหกสิบเจ็ดปีเป็นสามีของคุณยาย

ซึ่งคุณยายตกท่อระบายน้ำซึ่งมีลักษณะคือเป็นความลึกประมาณเมตรหนึ่ง
ศีรษะเนี่ยจมน้ำแล้วจากการสอบถามคุณตาเนี่ยนะคะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าคุณตาเป็นคนสุราธานี
ส่วนคุณตามาอยู่กับคุณยายอยู่ด้วยกันสองคนค่ะ
จริงแล้วคุณตาคุณยายมีลูกสาวสองคน
แต่ลูกสาวก็แยกย้ายกันไปทำงานอยู่ที่สุราชคนนึงที่นนทบุรีคนหนึ่ง
แล้วทุกวันช่วงค่ำ
คุณตาคุณยายจะมานั่งรับประทานอาหารด้วยกัน
แล้วเมื่อวานคือช่วงเย็นวันอาทิตย์ก่อนเกิดเหตุ
ก็ทานอาหารตอนเย็นด้วยกันปกติเข้านอนปกติ
แล้วคุณยายเนี่ยจะตื่นเช้ามากเลยคุณผู้ชมตีสี่อะค่ะ

แล้วตื่นมาเนี่ยก็จะมาเก็บของเก่าเก็บขยะเนี่ยค่ะ
จริงแล้วเนี่ยนะคุณตาคุณยายไม่ได้ยากจนอะไรเลยนะ
คือฐานะก็โอเคปกติแต่ที่คุณยายบอกว่าอยากมาทำแบบนี้
เพราะว่าได้เดินยืดเส้นยืดสายได้ออกกำลังกายด้วย
แต่จังหวะตีสี่เมื่อวานนี้ไม่มีใครเห็นนะ
ชาวบ้านมาเห็นอีกทีนึงตอนเช้า
คุณยายนอนคว่ำแล้วศีรษะเนี่ยจมน้ำค่ะ
น้ำมันอยู่เต็มท่อเลยน้ำลึกประมาณเมตรครึ่ง
ตอนที่คุณตาเนี่ยไปเห็นสภาพภรรยานอนคว่ำอยู่เนี่ยนะ

นึกว่าแค่สะดุดล้มแล้วหัวทิ่ม
ชาวบ้านมาบอกว่าตาตาเนี่ยยายแบบนอนล้มคว่ำหน้าอยู่อย่างนี้ค่ะ
ตาก็วิ่งมาพอจับตัวคุณยายคุณยายตัวเย็นแล้ว

แล้วเจ้าหน้าที่มาถึงที่เกิดเหตุ

เป็นคำพูดที่คุณตาได้ฟังแล้วรู้สึกสะเทือนใจเหลือเกิน
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าคุณยายไม่หายใจแล้ว
คุณตาตกใจไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณตาเล่าหน่อยนะคะ

ทีนี้ค่ะพอได้คุยกับคุณตาแล้ว
คุณวัชรีก็ไปถามเพื่อนบ้านไปถามคนที่อยู่แถวนั้น
ถามว่าเออแล้วนิติหมู่บ้านมาดูแลยังไง
เรื่องท่อระบายน้ำฝาท่อแบบนี้

เล่าให้กับนักข่าวของเราฟังก่อนนะคะ ครับ
ไม่ได้จนนะ ไม่ได้จนแต่แกคงขยันอะขยันเดินเก็บโน่นเก็บนี่ ไม่พี่พี่ระวังกันอยู่แล้ว
นั้นเพราะหล่นมันหล่นได้ไงเพราะมันเคยหล่นไปแล้วไง ที่ผ่านมาเคยมี
ยื่นไปแล้วก็ต้อง

ใช่เพราะส่วนมากก็จะระวังกันเองอยู่แล้ว ปิดอะไรอย่างเงี้ย บ้านแปลว่าเขานิติไม่ไม่มี ไม่ไม่
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมนักข่าวของเราก็สำรวจ

ชาวบ้านเขาก็บอกค่ะว่าหมู่บ้านนี้ไม่มีนิติบุคคลมาหลายปีแล้ว
ส่วนพื้นที่บางส่วนก็ยื่นเรื่องให้เป็นของอบตบางปลา
คือเหลือแค่ซอยเจ็ดกับซอยแปดที่กำลังยื่นเรื่อง
ชาวบ้านก็ร้องเรียนเรื่องของฝาท่อด้วยเลยนะฮะ
ก็ดูสิคือสำรวจดูแทบจะทุกท่อเลยนะ
มันไม่ได้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยค่ะ
เจ้าของเขาก็จะเอาเนี่ยบางทีก็กระถางต้นไม้บ้างมาวาง
อย่างนี้ ถังขยะมาวาง ถังขยะมาวางบ้าง
คือว่าจริงไอ้คอนกรีตที่เป็นฝาท่อมันเหลือฝั่งเดียวผมว่านะ

คือพอมันหายไปฝาหนึ่งหรือว่าครึ่งหนึ่ง
ชาวบ้านเขาก็พยายามเขยิบไอ้ที่มีอยู่มาไว้ตรงกลาง
แล้วร่องมันก็มีสองข้าง
เวลาใครเดินยิ่งตอนกลางคืนนะมืดมองไม่เห็น

ชาวบ้านบอกที่ผ่านมาก็คือมีรถนะตกลงไป

คราวนี้ก็เป็นคุณยายที่เสียชีวิตนะฮะ
ใช่ค่ะยังไงก็ในพื้นที่ตรงนี้อยากให้หน่วยงานเข้าไปช่วยตรวจสอบหน่อย
ไปดูหน่อยจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุอีกนะคะ